คุณผู้ชมครับมาต่อที่เหตุเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

เลียงแท่งปูนไปไว้ที่ต่อหม้อทำให้คนงานนั้นบาดเจ็บไปถึงสิบคนนะครับ
ไปติดตามล่าสุดได้กับคุณมีชัยจันศิลานะครับรายงานสดทางโทรศัพท์มาจาก
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ
เชิญเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ล่าสุดนะครับขณะนี้นะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ทางกู้ชีพโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับลำเลียงผู้บาดเจ็บนะครับจำนวน สิบสอง สิบสอง รายนะครับ
นำส่งโรงโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับ มีเบื้องต้นนะครับ มีอาการสาหัสประมาณห้ารายครับ
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับคุณมีชัย
หลังจากคนคุมงานครับ ได้สอบถาม ผมได้สอบถามกับคนคุมงานได้นะครับว่า
กำลังลำเลียงนะครับชิ้นส่วนสะพานนะครับขึ้นบริเวณเตาหม้อนะครับ
ซึ่งเป็นรางนะครับขณะนั้นนะครับได้มีการซุดของราง
แท่นเหล็กครับแท่นเหล็กรางนะครับขึ้นไปบนเตาหม้อนะครับ ครับ
เพื่อทำสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างหมู่บ้านปาตุเกตข้ามไปยังฝั่ง
หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ หมู่หนึ่งตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ
ขณะนั้นนะครับเอ่อได้มีการซุดตัวลงมาครับ
ได้มีการทรุดตัวลงมาทำให้ ชิ้นส่วนของสะพานนะครับ
ขนาดใหญ่นะครับหล่นมาทับ เอ่อคนงานนะครับจำนวนสิบสอง
สิบสองรายครับขณะนี้ครับ สิบสองรายสาหัสสี่ห้ารายใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับขณะนี้ส่งไปโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาทั้งหมดแล้วครับ ค่ะครับ ค่ะ
บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงจุดที่ก่อสร้างสะพานเป็นอย่างไรบ้างคะ
ได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหน คะ อ่า ส่วนบ้านเรือนประชาชนนะครับ
ขณะนี้นะครับ ได้รับความเสียหายเป็นบางส่วนนะครับ
ขณะนี้นะครับได้เป็น แล้วก็ยังมีชาวบ้านนะครับ
ได้วิ่งออกจากนอกบ้านนะครับอย่างปลอดภัยครับชาวบ้านนะครับ
ครับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงการก่อสร้าง
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหมครับ ใช่ครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
หลังจากที่ได้ยินเสียงถล่มแล้วชาวบ้านก็วิ่งกรูออกออก
หนีหนีตายครับออกจากบ้านครับตัวบ้านครับ
เรื่องต้นมีตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุพอจะบอกสาเหตุคร่าวได้ไหมครับ
ว่าเกิดจากอะไรฮะ เอ่อจากที่ตำรวจสอบสวนนะครับ
จากคนคุมงานนะครับโฟร์แมนนะครับ อ่า ครับ
จากการขณะที่ลำเลียงลำเลียงชิ้นส่วนของสะพานนะครับ
จะเชื่อมเชื่อมช่วงกลางสะพานนะครับ
ขณะนั้นเองแท่นเหล็กอะครับที่อยู่กับพื้นดินนะครับ
อาจจะซุดตัวลงไปครับอาจจะ เป็นการซุดตัวครับ
อืมคือดินกับเหล็กเนี่ยยังไม่เซ็ตตัวเข้าหาการทำให้ซุดตัวลงไปใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ค่ะการจราจรบริเวณนั้น
จะต้องหลีกเลี่ยงอะไรอย่างไรไหมคะ เอ่อสะพานนี้นะครับ
สร้างได้ประมาณหนึ่งปีนะครับแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ
ขณะนี้เสร็จไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังยังไม่เสร็จครับ ครับซึ่งซึ่งต้องหยุดการก่อสร้างชั่วคราวไปก่อน
ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุนะฮะถูกต้องครับขณะนี้ก็เจ้าที่
ตำรวจนะครับได้ทำเครื่องหมายห้ามเข้าบริเวณนี้เด็ดขาดครับ
เพื่อ เกรงว่าจะจะซุดตัวลงมาอีกครับขณะนี้ครับ
จากภาพที่เห็นคุณมีชัยครับจุดบริเวณข้างของจุดที่ถล่มนั้นยังคงมี
คนงานอยู่บนสะพานอยู่ตรงนี้จะมีการกันพื้นที่ออกไปไหมครับ
หรือว่าตรงนี้จะปลอดภัย ตอนนี้ครับคือกันพนักงานทั้งหมดนะครับ
มารวมรวมรวมจุดก่อนนะครับตั้งจุดก่อนว่า
ใครหายไปบ้างมีจำนวนกี่คนนะครับตอนนี้ครับ
ค่ะแล้วค่ะเชิญค่ะ ครับผม ค่ะเส้นทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใช้สัญจรตอนนี้มีการกั้นหรือว่าแจ้งเตือนอย่างไรบ้างไหมคะ
สำหรับเรือที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ เอ่อตอนนี้ครับเออก็ตอนนี้ครับ
มีหน่วยกู้ภัยนะครับแล้วก็ทีมทางน้ำนะครับคอยประสานเรือที่จะผ่านไปนะครับ
ให้ระวังมากกว่านี้ครับขณะนี้ครับตอนนี้ครับ ครับได้ครับ
สอบถามคุณมีชัยจันศิลาเท่านี้นะครับรายงานสดทางโทรศัพท์มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เป็นสะพานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ลมทับลงมาคนงานบาดเจ็บไปสิบสองคนสาหัสห้าคน
ตอนนี้ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ส่วนสาเหตุก็รอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะส่วนความ